พอพูดถึงเรื่องของตัวเลขการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในประเทศไทยค่ะ

แต่ก็มีขึ้นมีลงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ถึงศูนย์อะไรเนี่ยนะคะ
แต่ย้ำว่ามันจะยังไม่ได้หายไปทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ
โดยงานที่จะต้องเตรียมความพร้อมตลอดก็คือหน่วยงานทางการแพทย์
หน่วยงานทางการแพทย์ยังคงต้องได้รับความสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น
ตอนนี้สถานการณ์โควิดที่ระบาดอย่างหนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ก็ได้เดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน
เพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง
ผู้บริหารร้านสาขาในพื้นที่จังหวัดต่าง
และผู้แทนบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ทำความสะอาด
พร้อมเงินสนับสนุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อสู้ภัยโควิดสิบเก้าให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ใน สามสิบห้า โรงพยาบาลทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
จากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
สำหรับโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันเป็นเงินจากโครงการลดวันละถุงคุณทำได้ของ
ซี พี ออล นำมาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
มอบให้กับ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
โรงพยาบาลละหนึ่งล้านบาทนะคะเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
ตามปณิธานร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคนต่อไปค่ะขอบคุณโครงการดีๆนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าหน่วยงานทางการแพทย์ยังคงต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาค่ะ ใช่นะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็คนไทยทุกคนด้วยให้ไทยชนะ นะครับก็ชนะไปด้วยกันนะครับ ใช่ค่ะ